อบตมหาสนุก
กลับมาสนุกสนานกันต่อนะครับกับอบ ตมหาสนุก ค่ะ
ช่วงนี้เราจะมาทำอาหารพื้นบ้านบนโจทย์ที่สำคัญของคำว่าที่สุด
อบตขอปรุง
ช่วงอบตขอปรุงเป็นการแข่งขันกันทำอาหารพื้นถิ่นของชาวบ้านสองทีมในตำบลครับ
กับโจทย์ความเป็นที่สุด
ทีมไหนผนึกกำลังกันทำให้อาหารพื้นถิ่นของเรา
มีความเป็นที่สุดมากกว่า
ก็รับทุนสนับสนุนชุมชนไปเลยครับ
ง่ายๆนะครับวันนี้สิ่ง ที่เราจะมาทำขึ้นชื่อที่อบต.ค่ะ บ้านม่วงนะ
แถวนี้นิยมกินกันเพราะติดลำน้ำโขง ค่ะ

จะให้ท่านนายกลองกินปลาสด
ก้มลงไปแล้วก็กัดสดๆออกมาให้เลือดปลาติดปาก
น่ากลัวไป น่ากลัวไป
ปลาที่เราจะเอามาทำนะครับมีชื่อว่า
ลาบแห ล้ ว แล ว
ลาบแหลวอาหารพื้นถิ่นขึ้นชื่อของคนตำบลบ้านม่วง
วิธีการทำก็ไม่ยากเลยครับ
เริ่มจากการนำพริกมะเขือเผาและขาลงไปโขลกอย่างที่เห็น
แล้วใส่เนื้อปลาขูดปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า
พร้อมผสมน้ำต้มปลาอีกนิดเพื่อ
ไม่ให้เนื้อยาวจนเกินไปครับ

จนทุกอย่างเริ่มคลุกเคล้าเป็นเนื้อเดียวกัน
ก็ใส่ข้าวคั่วและหอมซอยลงไป

จะทำให้อาหารมีกลิ่นหอมเพิ่มมากขึ้นนั่นเองล่ะครับ

นำไปปิ้งให้สุกพอประมาณแค่นี้เองล่ะครับ คณะกรรมการของเรานะครับท่านแรกนะครับผมเป็นท้องถิ่นอำเภอสังคมนะครับ
ท่านรุตระวีโพใหญ่ สวัสดีครับท่านก็ต้องเคยชิมลาบแหลวลาบแหลว

ก็ก็โดยส่วนมากนี่ก็จะรับประทานในลักษณะของสุก
อะอีกท่านหนึ่งนะครับผม
จ่าสิบเอกสมานสุนทรวัฒน์นะครับ
ท่านปลัดอบตบ้านม่วง
สวัสดี ครับ สวัสดีครับ ผมสวัส สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
เรื่องชิมลาบแหลวถนัดไหมฮะ
เคยทานอยู่ครับเคยเคยทานอยู่แต่จะชอบลาบสุกมากกว่า

ลาบแหลวเนี่ยมีแบบว่าทั้งสุกแล้วก็ดิบ

มีเสียงมีเสียงพยายามพูดกับเราตลอดเวลาคันปากมาก

เรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับ
ท่านนายกอบตของเรานะครับ
ท่านสิริศักดิ์เบ้าแก้ว
สวัสดีครับ

ลาบแล้วลาบแล้วที่ว่าที่ว่านี่
คือกินกันเป็นอาหารพื้นเมืองบ่หรือว่า
ถือว่าเป็นเมนูหลักครับ ของ ของ พี่น้องชาวริมฝั่งแม่น้ำโขงครับ พอได้ปลามาคือเป็นเมนู หลัก อ๋อ อ๋อ

หมายถึงว่าพวกคนจีนกับฝรั่งมาเราจะไม่ทำ

สอยกันไป มุก แต่ละมุกเอาไปท่านนายกครับผม

เฮ้ยเล่นสนายกไปต่อไม่ถูกเลยนะพี่ลิง
ในเมื่อรู้จักกรรมการทั้งสามท่านกันไปแล้ว
ตอนนี้เราไปแนะนำชาวบ้านทั้งสองทีม

แล้วแม่ทำลาบมานานยัง

อยากจะรู้เหลือเกินว่าอีหลีเนี่ยมันเป็นใคร
ทีมสีส้มนี่อุ๊ยดูอายุน้อยกว่าทีมสีนู้นนะ

แม่ทำลาบแหลวนี่มานานยัง
แม่ทำลาบแหลวมาแต่อายุแม่สิบเจ็ดปีจ้ะ โอ้

ดูมุ่งมั่นกันทั้งสองทีมเลยนะจ๊ะ
ซึ่งตอนนี้ครับวัตถุดิบก็เตรียมรอไว้เกือบครบหมดแล้ว
ทั้งเนื้อปลาน้ำปลาร้าไส้ปลา
คาหอมพริกป่นน้ำซุปเกลือข้าวคั่ว
ขาดเพียงหนึ่งอย่างที่ชาวบ้านทั้งสองทีมต้องออกไปตามหา

ถ้าหน้าตาที่เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นะคะพี่

แล้วเขาหนีบไว้คล้ายๆห่อหมก
ก็ได้แล้วนี่ไงก็เสร็จทำได้เลยพี่พลอยมา

ถ้าเราไม่มีใบตองเราจะทำเมนูลาบแหลว
นี้ไม่ได้เด็ดขาดค่ะพี่ลิงค่ะ
ทำเสร็จคลุกเครื่องเหมือนลาบเสร็จปุ๊บต้องเอามาใส่ในนี้

งั้นอย่างนี้เราต้องไปหากันหน่อย

เราจะไปหานี่แหละครับใบตองของเรางั้นขอทีมตัวแทนนะครับ

วิ่งไหวนะครับ เพราะว่าแม่ไม่ไหวแล้วนะฮะ
เรามาไปหาใบตองกันนะครับ จะมาแข่งกัน
ลาบแล้ววิ่งปิ้งย่างพร้อมแล้วไปหาใบตอง

เกมลาบแล้ววิ่งปิ้งย่าง
กติกาการแข่งขันง่ายนิดเดียวครับ
ชาวบ้านแต่ละทีมเนี่ยจะต้องผนึกกำลังกันทำลาบแหลวแล้วนำมาปิ้งให้ได้เยอะที่สุด
แต่ก่อนที่จะทำการแข่งขันกันตัวแทนของทั้งสองทีมครับ
จะต้องเดินทางด้วยรถปิ๊กอัพอีซูซุไปหาใบตองเพื่อนำกลับมาห่อกันก่อนล่ะครับ
เอาละค่ะตอนนี้เราก็มาถึงหมู่บ้านวังมนต์เศรษฐกิจพอเพียงที่ที่แม่เขาบอกว่า
มีใบตองเหลือเฟือพอที่จะไปทำเมนูให้พี่ลิงได้กินกันใช่ไหมคะ

พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วค่ะ โอ้ โอเค
แม่พร้อมขนาดนี้ลุยเลยค่ะ
เอาล่ะตอนนี้ทั้งสองสีเดี๋ยวจะแยกย้ายกันแล้วนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะคล่องแคล่วขนาดไหน

นี่เราอยู่ในดงกล้วยนะไม่ได้อยู่ในคอนเสิร์ตดงบัง
คือที่นี่เนี่ยทุกส่วนของต้นกล้วยเนี่ย
เขานำไปแปรรูปแล้วส่งขายออกข้างนอกตลอดหมดเลยใช่ไหมคะแม่

ทีมสีฟ้านี่เขาต้องการเพียงแค่ยี่สิบก้านก็จริงครับ
แต่ไม่ใช่ว่าจะตัดได้ทุกใบนะ
เขามีวิธีการเลือกด้วย
แบบไหนถึงจะเรียกว่าสวยอะแม่ใบกล้วยอะ
ตรงกลางไง ดูที่ใบดิ
แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมถึงจะเรียกว่าสวยนะคะ
ในระหว่างที่น้องพลอยก่อติดความเคลื่อนไหวของทีมสีฟ้าครับ
ตอนนี้เนี่ยขอแวบไปดูทีมสีส้มกันบ้างละกันนะครับ
สวย
ตอนนี้ทีมสีส้มเหมือนจะเจอใบตองสวยน้อยไปหน่อยล่ะครับ
เลยขอกองใบตองที่ตัดได้ไว้ตรงนี้
แล้วบุกเข้าไปข้างในอย่างรวดเร็ว
ทีมสีฟ้าก็ไม่ยอมน้อยหน้าครับ
รีบวิ่งแจ้นตามหาใบตองเช่นเดียวกัน
หลุมตกหลุมมันอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย

นี่มันใบตองของทีมสีส้มเขานะแม่

แม่ทีมสีฟ้าเขานึกสนุกครับ
เอาใบตองของทีมสีส้มไป ซ่อน ซะงั้น ไว้ดีๆเด้อพะ ลุงละพอ
แถมเจ้าตัวเนี่ยก็ยังชิวอยู่ในดงบัง
ดงกล้วยข้างในไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยว่าเกิดอะไรขึ้น

มีมีมีมี โอ้สู้ ไป ไป แม่ไม่ไป

เขารู้กันทั้งประเทศแล้วแม่
ว่าทีมสีฟ้าเนี่ยเขาเอาไปซ่อน
ทีมสีส้มเนี่ยเริ่มเดินตามหาใบตองของตัวเองแล้วล่ะครับ

ออกเลย พับพับพับ เนี่ยค่ะ ตัวอย่างเศรษฐกิจพอเพียงของจริง

ลำสองสีส้มทำไมมาอยู่ตรงนี้ถ้าสีฟ้าไม่เอามา

ใจเย็นครับแม่แม่ทีมสีฟ้าเนี่ยเขาแค่แกล้งพอสนุกสนุก
ให้วิ่งออกกำลังกายเล่นเท่านั้นล่ะ
และในเมื่อตอนนี้ทั้งสองทีมหาใบตองกันจนเป็นที่พอใจแล้ว

รีบเดินทางกลับไปทำลาบแหลวกันดีกว่าครับ มัดดีๆนะครับ
มัดดีๆนะครับตอนปักหลุดนะครับ

แม่ปัก อบตมหาสนุ